คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เห็นที่เที่ยวไปแล้วใช่ไหม
คราวนี้เราก็จะพาไปเที่ยวเหมือนกันค่ะในช่วงเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
วันนี้ไปพาคุณผู้ชมไปรับความเป็นสิริมงคลหน่อย
พาไปไหว้พระพุทธรูปที่ทำจากไม้
เป็นองค์เดียวค่ะอยู่ที่จังหวัดนครพนมไปกันเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราพาไปที่วัดคามวาศี
ที่ตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมค่ะ
วัดสวยจังเลยอะ ครับ ใช่ คุณแล้วที่นี่นะ
เป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมไทยย้อโบราณอายุกว่าร้อยปีเลยนะคะ ครับ
แล้วดูสิการก่อสร้างเป็นการก่อสร้างแบบล้านช้าง
ชาวบ้านชาวชุมชนบ้านโพนเนี่ยนะคะเขาก็ร่วมกันพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เชิงธรรมะอย่างสาราการประเรียนที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
สวยมาก ค่ะเพราะว่าศาลาการประเรียนก็สร้างจากไม้ทั้งหลังแล้วนี่นี่นี่คุณ
คือมีพระพุทธรูปไม้ศักดิ์สิทธิ์ปางห้ามสมุทร
คุณคิดดูนะพระพุทธรูปนี้แกะสลักจากไม้ขนุนอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปี
ครับ แล้วคิดดูสิถือว่าเป็นพระพุทธรูปไม้องค์เดียวในจังหวัดนครพนมนะ
ชาวบ้านเขาเชื่อเลยถ้าเกิดใครได้มากราบไหว้ขอพรเนี่ย
จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจะมีบุญกุศลหนุนนำ
ปกติเราก็จะเห็นพระพุทธรูปที่ทำจากโลหะอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออเป็นพระพุทธรูปจากไม้ขนุนน่ะนะคะ ครับสาธุเลยแหละนะฮะ
คุณผู้ชมฮะพาไปกินกันบ้างนะฮะกินให้หมดนะจ๊ะ

นี่คุณคุณอาริยาผมท้าคุณเลยคุณกินหมดไหม

เรียกว่าชามหรือว่าอ่างดี

ผมว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของน้องนักศึกษาเขานะ

กินข้าวหน้าหมูบาร์บีคิวไซส์ยักษ์หนึ่งจาน
ประกอบด้วยข้าวญี่ปุ่นหนึ่งกิโลคุณ

คุณเดี๋ยวก่อนข้าวญี่ปุ่นเนี่ยเนื้อมันแน่นมันหนักมากเลยนะ

จับเวลาสามสิบนาทีกินให้หมดนะ
จากมีข้าวญี่ปุ่นหนึ่งกิโลไข่ออนเซนห้าลูกแล้ว
ยังมีหมูสไลด์ผัดซอสบาร์บีคิวอร้อยอีกครึ่งกิโล
รวมแล้ว หนึ่ง จานเนี่ยหนัก หนึ่งกิโลเจ็ดขีด

ใครทานเร็วที่สุดภายในระยะเวลาที่กำหนด สามสิบ นาที
รับทันที สามพัน บาทเลยนะคุณนะ
เขาเปิดแข่งกินกันวันละสองรอบครับ

และอีกรอบหนึ่งคือมื้อเย็น สี่โมงครึ่ง ค่ะ
ถ้าคุณจะไปกินมื้อเย็นนะคุณคุณต้องไม่กินอะไรทั้งวัน

แข่งกันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้นะฮะ
ก็อย่างที่บอกไปแข่งขันวันละสองรอบนะฮะ

ตอนนี้นะคุณนะเท่าที่เปิดมานะ
ยังไม่มีใครสามารถทานหมดตามเวลาที่กำหนดได้เลย
คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทานไม่หมดครึ่งชั่วโมงต้องจ่ายตังค์นะ
แน่นแบบนี้น่าจะทำสักประมาณ๓๐๐กว่าบาทที่ฉันจำไม่ผิด

น้องนักศึกษาผมว่าไหวนะ
น้องนักศึกษามขอนแก่นเนี่ยเพราะร้านอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ
ลองโทรไปก็ได้นะฮะที่หมายเลขโทรศัพท์ของร้าน

คุณบอกว่าให้น้องนักศึกษาไปแล้วน้องสืบสกุลไม่อยากลองบ้างเหรอ?
น้องสืบสกุลก็อยากลองแต่กลัวท้องแตก